เรื่องของ แม่ คลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย มันเห็นก็ดีชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
มีคลิปใหม่ มีคลิปใหม่ มีคลิปนี้เพิ่งได้มาจากสถานประกอบการแห่งหนึ่งนะครับ เหรอคะ
ที่ได้รับการเปิดเผยนะฮะคล้ายกับว่ามีคนลุกนั่งอยู่ตรงท้ายเรือ
ก่อนจะหายไปครับคุณผู้ชมดูฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากสถานประกอบการแห่งหนึ่งนะครับ
บันทึกภาพวันเกิดเหตุช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
จะเห็นภาพคล้ายมีคนคนหนึ่งอยู่ท้ายเรือด้านซ้ายแล้วก็มีท่ายืน
แล้วก็นั่งลงแล้วก็ยืนขึ้นนะครับช่วงจังหวะยืนครั้งสุดท้ายเหมือนยืนแล้วก็หายไป
แล้วน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเนี่ยนะฮะ
มันกระเพื่อมครับ มันกระเพื่อมออกมาเป็นวงกว้าง
โดยชุดสืบสวนเนี่ยนำภาพที่ได้มานะครับ
ประสานกับบริษัทภาพยนตร์ที่มีความชำนาญด้านการปรับภาพปรับแสงปรับความคมชัด
เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนเพื่อตรวจสอบว่านี่ฮะนี่ฮะ
ที่น้ำกระเพื่อมเห็น ไหมครับ อ่านี่นี่เราจะเห็นความกระเพื่อมของมันจากนี่ อ๋อมันกระเพื่อม
จากจากแสงไฟนะครับมันสอดคล้องหรือใกล้เคียงกับหลักฐานที่มีอยู่เดิมไหม
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับนำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปสอบถามนายธนกฤษวงศ์สวรรณลืมเขาหรือยัง
เพราะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกได้ว่าเรือกำลังแล่นกลับ
อู่ลักษณะขับเนี่ยใช้ความเร็วไม่มากนักนะหากสังเกตคนบน
เรือตามโซเชียลมีเดียตั้งข้อสังเกตเห็นว่ามีเงาดำคล้ายกับ
คนเนี่ยลงไปนั่งท้ายเรือด้านซ้ายจริงๆเห็นศีรษะโผล่แล้ว
ก็จะเห็นเงาคนอีกคนเดินมาท้ายเรือแล้วก็หายไปฮะ นะฮะส่วน
ส่วนหน้าเรือนะครับก็มีคนยืนอยู่บางช่วงจะเห็นหนึ่งคนบาง
นาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบวินาทีเราว่ากันเป็นสิบวินาทีแล้วนะเป็นวิ
นาทีแล้วนะ ภาพของเรือลำดังกล่าวนะครับกระโดดไปข้าง
หน้าอ้าว มันหายไปไหนเฟรมอะ เออ เออเฟรมหายไปไหนใช่ มันหายไปไหนเฟรมอะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะคุณบอลตั้งข้อสังเกตว่าการบันทึกภาพของกล้องมันอาจจะกระตุก เพราะลักษณะ เหมือนขาดช่วงไปแวบหนึ่ง
น้ำจุดนี้มันนิ่งไม่มีการกระเพื่อม

ถ้ากระเพื่อมมันกระเพื่อมจากการขับเรือกระชากหรือเปล่า
นี่ค่ะสี่ทุ่มสามสิบสี่เดี๋ยวไปจนถึงยี่สิบวินาทีตรงนั้นแหละค่ะ
ที่ตำรวจมั่นใจว่าคุณแตงโมตกลงไป
หรือถ้ามองว่าเป็นการตัดต่อนะปุ้ยนะดอมนะคุณผู้ชมครับ

เนียนมาก หรืออะไรคะ หรือ
อ่านแล้วก็แหม่เหมือนหนังสืบสวนสอบสวน
หรือมีคนตั้งใจปกปิดอะไรบางอย่างในช่วงเวลานั้นไว้หรือเปล่าฮะ โอ้โห
อีกช่วงเวลาหนึ่งคือช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีสามสิบเอ็ดวินาที
ภาพกระตุกอีกครั้งครับ แล้วภาพหายไปเฟรมหนึ่งอีกแล้ว
สองครั้ง กระตุกสองครั้งหายไปสองครั้งสองเฟรม
คุณบอลเห็นก็ตกใจอะ นะเพราะจุดนี้เป็นจุดที่จ๊อปให้ข้อมูลกับคุณบอล
ในคืนวันเกิดเหตุว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่แตงโมตกน้ำ
เป็นจุดที่แตงโมตกน้ำเหมือนมีคนจงใจตัดต่อภาพเหตุการณ์
เพื่อปกปิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณบอลว่าไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนที่จ๊อปจ๊อปลงลงซ้อนท้ายเจสสกีผมแล้วไปชี้บริเวณจุดตก
ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลย นะฮะ ไปอีกนิดเดียว
เป็นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบสาม อ่าประมาณใกล้ใกล้เคียงฮะสันนิษฐานนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจุดตกคือบริเวณตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยนะ
ถ้าเรามองจากภาพนี้ก็คือเป็นมุมมุมท้ายท้ายรถสิบล้อคันที่คันที่สอง
ตรงมุมนี้พอดีเลยเนี่ยบริเวณตรงนี้
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เห็นแต่ว่าเขาคิดว่าบริเวณนี้นะ
ตอนที่ที่เขาลงซ้อนเจสสกีผมไปชี้จุด
ให้กับเจ้าหน้าที่ทีมประดาน้ำเขาเขาเริ่มเริ่มทำการค้นหาต่อครับ
ส่วนประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามว่าโรงจอดเรือใหญ่ขนาดนี้
คุณบอลไม่มีกล้องเลยเหรอไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอ
คุณบอลพาเดินดูเลยคุณบอกอ้าว น้องนักข่าวเดินไปดูกล้องทุกตัวกัน
แล้วก็บอกว่าในโรงจอดเรือเนี่ยมีกล้องอยู่แปดตัว
ไม่เอี่ยม เก่า มันเป็นกล้องรุ่นเก่า
แล้วสายอินเทอร์เน็ตสายไฟต่างดอมเอ้ยนะฮะ
ดูสภาพมันทำงานอยู่แหละแต่
เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มันเท่ากับศูนย์เลยนะครับ ค่ะ ผม นะฮะ
ก็ยืนยันว่าคุณบอลบอกผมไม่ได้จะปกปิดอะไรนะ
เพราะที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าคุณบอลเนี่ยตั้งแต่วันแรกนะ
เขาก็ให้ข้อมูลที่แบบเป็นประโยชน์มาตลอด

ใครจะทำธุรกิจอะไรสถานประกอบการอะไรนะ
เรื่องของกล้องวงจรปิดมันเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับคุณแล้วนะ
นี่คลิปพี่เป็นแบบนี้คลิปปุ้ยเป็นยังไง

แต่กล้องวงจรปิดมีตานะพี่เบิร์ตนะ
ดูพร้อมกันหน้าจออันนี้ต้องดูหน้าจอนะคุณผู้ชม
โปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยเขาออกมาแฉคลิปนี้แล้วก็ตั้งคำถาม
ลองดูซิว่านี่คลิปนี้ดูชัดนะคะ
มีผู้หญิงพยายามเกาะท้ายเรือและสุดท้าย
มือเธอก็ปล่อยจมน้ำไปหรือเปล่าดูอีกครั้งไหมคะ
อ่านี่ค่ะผู้หญิงเกาะหลังเรือจริงไหมจับพิรุษ
นี่คุณผู้ชมนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
เออ เห็นไหมคะ

ถ้าจินตนาการตามที่ปุ้ยบอกอะเอ้ยเหมือนคนเกาะท้ายเรือไหม
ถ้าจินตนาการตามภาพที่พี่เห็นด้วยตาพี่คล้ายค่ะ

มันมันก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะ เออ
แต่ว่าเพจนี้คือเขาเป็นเพจที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการตัดต่อ
เรื่องของเทคนิคทางภาพเขาก็เลยแกะทีละเฟรมเหมือนกัน
พี่เบิร์ดดอมว่าเนี่ยเฟรมตรงเนี้ยมันเหมือนผู้หญิงเกาะท้ายเรือนะคะ
แล้วสุดท้ายมือเธอก็ปล่อยลงไปเลยจมน้ำหายไปเลย โอ้ ครับ
น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้แล้ว
ตำรวจต้องขยายผลต่อแล้วก็ต้องตอบคำถามให้ได้ด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเพจโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ
เขาออกมาตั้งคำถามหลายคำถามมากโดยเฉพาะประเด็นขวดวายกับแก้ววาย
คุณผู้ชมลองดูภาพนี้พร้อมกันนะคะเห็นไหมคะ
พี่เบิร์ตเห็นอะไรในภาพนี้ไหมดอมเห็นอะไรในภาพนี้ไหม อ่า
เอาเฉพาะโฟกัสแก้ววายกับขวดวายนะครับอันนี้ขวดหนึ่งแล้ว
เขาบอกว่า เออคล้ายขวดแชมเปญ อันนี้อาจจะเป็นแชมเปญไหม ทรงมันเป็นขวดแชมเปญมากกว่า
เพราะฉะนั้น ทางเพจโปรดิวเซอร์ยุงเขาบอกว่าเครื่องดื่มน่าจะต้องมีอย่างต่ำสองชนิดบนเรือนี้
ครับ แล้วแก้ววายน่าจะต้องมีขั้นต่ำเนี่ยคือห้าใบ
หลักฐานไปไหนหมดทำลายหลักฐานทิ้งทำไมถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริง
ทำไมคุณต้องทิ้งแก้ววายและขวดวายลองดูคลิปค่ะ
มาช่วยสิ่งที่พบบนเรือมีแค่แก้วไวน์แก้วเดียวไม่พบขวดไวน์แต่ที่อู่เก็บเรือเนี่ยนะครับ
มีทีมงานที่อู่เก็บเรือเนี่ยเขาเจอหลักฐานก็คือขวดมันอยู่ที่นั่นแปลกไหม
แต่เขาให้การนะครับดีมีการดื่มไวน์กันดื่มแค่ขวดเดียว
แต่ขวดวายไม่มีบนเรือไปปรากฏที่อู่เก็บเรือ
จากสิ่งที่เขาพูดมาเราตีต่างไว้ก่อนเชื่อครึ่งไม่เคยเชื่อครึ่งแล้วกัน
มาดูกันสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือไม่จริง
ขอให้จับตาดูที่แก้วไวน์และขวดไวน์มาดูครับ
ครับอะคนนี้คือจ๊อบมาดูคนในเรือนะครับอ่า
หัวเรือนี่คือโรเบิร์ตถูกไหมหัวเรือเนี่ยที่ยืนอยู่ในโรเบิร์ต
ส่วนคนใส่แว่นดำตรงนี้คือปอ เรามาดูพฤติกรรมของคนบนเรือกันนะครับ
มเปญยื่นส่งให้จ๊อบให้จ๊อบเปิดอ่าแต่ตัวเองเอามาเปิด เอ้า ปอเป็นคนลินไวน์เองแก้วแรกดูนะฮะ โรเบิร์ต หยิบแก้วสองมาแล้วนี่แก้วสองนะ ยื่นมาแล้วก็เอามากลับมาเปิด ลิน อันนี้เป็นคนลินละมา ยื่นไปให้โรเบิร์ต แก้วสองมาแล้วนี่ คือถึงขั้นนั่งนับจำนวนแก้วกันนะคะ เออ คุณผู้ชม อืม
มีอีกหนึ่งสิ่งพี่เบิร์ตคุณผู้ชมน้องดอม

ชนอย่างนี้ ก็อาจจะแบบชนแล้วก็คุยกัน
เออสุขภาพแข็งแรงเพื่อน

มันดูแบบมันดูแบบตามมารยาททำแบบพอเป็นพิธี
คุณผู้ชมลองดูก็ได้นะคะ หน้าจอค่ะ คุณคิดว่าทั้งหมดอะกินกันขวดเดียวไหม คุณดูนะ ความรู้สึกผม ไม่มีทาง
ทำไมผมรู้สึกว่าทั้งสามคนไม่ดูเป็นเพื่อนมาสังสรรค์เลยอ่าชน ชน ชน เนี่ยช็อตเนี้ยไม่เหมือนทำไมผมไม่รู้สึกเหมือนเพื่อนกันชนกัน อ่าขอชนนะขอชน
คือเหมือนที่ดอมบอกแต่พอเป็นพิธี
ชนแบบอย่างนี้ไหมพี่เบิร์ตถ้าเพื่อนสนิทกันอะ
อันนี้อันนี้ด้วยความเคารพผมก็ไม่ไม่สรุป
แต่ว่าอย่าลืมข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เจอกันมานานแล้วนะ

การมานัดเจอกันครั้งนี้คือไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว
ก็เลยให้กระติกเป็นตัวเชื่อมนัดมา
ก็เลยอาจจะยังไม่สนิทสนมเหมือนเดิมหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมคิดของผม
หรือว่ากลัวกลัววายหกหรือเปล่าก็เลยชนเบา

อันนี้ผมไม่อาจจะสรุปได้
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าคือทางแอดมินเพจนี้

ประเด็นที่เขาตัดติดใจมากเลยนะ

ถ้าเป็นอุบัติเหตุทำไมต้องทิ้งแก้ววาย

ไปเก็บหลักฐานบนเรือรอบแรกเนี่ยเจอแก้วหนึ่ง
ค่ะ นี่ค่ะลองดูอีกครั้งนะคะ
ว่าเขาวิเคราะห์ยังไง ไปไหนหมด
ตอนวันที่ยี่สิบสี่เกิดอุบัติเหตุแล้วขึ้นมาจากเรือ
บอกนักข่าวว่ามีแค่หนึ่งขวด
ดื่มไปแค่หนึ่งขวดแล้วหลักฐานขวดวายก็ไม่อยู่บนเรือ
แล้วก็ที่พบแก้ววายบนเรือแค่แก้วเดียวแปลกมาก
ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นฆาตกรรมจะเป็นอุบัติเหตุหรือจะเป็นอะไรก็ตาม
สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องปกปิดหลักฐาน
ทำไมจะต้องทำลายหลักฐานนี้ด้วย
อันนี้คือเรื่องที่เรารู้สึกว่าคาใจแล้วเราก็รู้สึกว่า
เราอยากทำคลิปเราอยากเราอยาก เราอยากวิเคราะห์เราอยากตามเรื่องนี้ต่อ
จำได้ไหมล่ะก็พี่เคยถามว่าขวดวายไปไหน

ตอนที่พิสูจน์หลักฐานลงไปตรวจสอบแล้วขวดวายหาไม่เจอ
แล้วตอนหลังเนี่ยมาเจอว่ามันมีเจออยู่ในน้ำ

คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านทางยูทูปตอนนี้บอกว่าอยากดูคลิปเมื่อสักครู่
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมที่บอกว่าเหมือนมีผู้หญิงตกแล้วก็เนี่ย

เหมือนเกาะเรือพยายามจะร้องขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ
แล้วสุดท้ายเธอก็หลุดไปจากหลังเรือ
เนี่ยอันนี้เขาก็วิเคราะห์เหมือนกันว่า
เป็นภาพผู้หญิงที่ไปเกาะหลังเรือหรือเปล่าคุณผู้ชม
มันไม่ชัดจริงแม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิด
แต่ว่าความมืดแล้วก็ความคมชัดของกล้องวงจรปิด
เป็นอุปสรรคมากเลยนะคะ